เรื่องโควิดสิบเก้ากันหน่อยค่ะเรื่องสำคัญนะคะที่เราจะต้องให้พื้นที่ค่อนข้างเยอะหน่อย
มาดูเหตุการณ์นี้มันมีคลิปที่ค่อนข้างสะเทือนใจ
คือเด็กผู้ชายอายุแปดขวบแล้วก็ติดโควิดสิบเก้า
รอคอยการรักษารออยู่ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะรออยู่เป็นสัปดาห์
สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่างั้นให้กลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนาดีไหม
ก็กลับไปที่นครราชศรีมาและระหว่างที่จะต้องเดินทาง
แล้วก็ต้องแยกกับแม่แยกกับคนในครอบครัวเด็กอายุแค่แปดขวบอะค่ะ
ภาพนี้มันเป็นภาพที่บีบหัวใจที่เด็กจะต้องเดินขึ้นรถเพื่อไปรักษาตัว
แม่เองก็ต้องคอยยืนมองอยู่ห่างๆ ไปคนเก่งไม่ต้องร้องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย อยู่กับคุณหมอ เคสนี้น้องติดโควิดนะครับแต่คุณแม่นี่ยังไม่ติด น้องต้องอยู่โรงพยาบาล

สอบถามนายกฤษดาค้ำชู และนายสวิทย์ประถมจอหอ อาสาสมัครกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมา
ก็คือกู้ภัยที่ไปรับเด็กชายวัยแปดขวบไปรักษานะคะ
เล่าให้ฟังว่าเขาอยู่ในชุดปฏิบัติการฉุกเฉินพิเศษ
ต่อสู้ภัยพิบัติโควิด สิบเก้า ที่ทางโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาตั้งขึ้น
ก็ได้รับการประสานว่าให้ไปรับผู้ป่วยที่กรุงเทพ
เพื่อนำไปรักษาที่นครราชศรีมา
นายสวิทย์บอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ก็ไปรับตัวเด็กชายวัยแปดขวบค่ะ
แล้วก็คุณแม่คุณแม่สายฝนอายุสี่สิบจากเขตบางกะปิกรุงเทพ
แล้วก็นอนรอเตียงรักษากันเป็นสัปดาห์แล้วนะ

ทีนี้ก็พาตัวเด็กชายวัยแปดขวบไปรักษาที่โรงพยาบาลพิมาย
พอไปถึงโรงพยาบาลน้องก็ต้องร่ำลาคุณแม่

แม่ลูกต้องแยกกันเพราะว่าตอนนี้เบื้องต้นคุณแม่ยังไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
ก็ได้แต่ให้กำลังใจให้น้องสู้
ทีนี้ค่ะก็ไปส่งแม่ที่ศูนย์พักคอยอยู่ห่างจากโรงพยาบาลสิบกิโลนะคะ
ทีนี้ค่ะก็กู้ภัยบอกว่าได้เห็นแบบจำนาทีที่เด็กร้องไห้อะ
แล้วก็โผล่เข้ากอดแม่แล้วยกมือไหว้แม่เป็นการร่ำลาเนี่ย
มันหดหูใจนะคุณผู้ชมมันสะเทือนใจมากนะคะ
เพราะว่าเนี่ยภาพนี้ กอดแม่ร้องไห้แล้วก็ ลาแม่
สำหรับอาการ ของน้องอะนะ คะ ไปคนเก่งไปฟังลง ไป

คือรู้ว่าติดโควิดสิบเก้าตั้งแต่สิบแปดสิงหาคม

แม่ก็เลยประสานทางจังหวัดภูมิลำเนาที่นครราชศรีมาให้ช่วยหน่อย
แม่ก็บอกว่าดีใจมากที่ลูกได้เข้ารับการรักษานะคะ
ส่วนแม่เองก็อยู่ที่ศูนย์พักคอย
แล้วแม่ก็ต้องรอตรวจซ้ำว่าแม่จะติดโควิดสิบเก้าด้วยหรือเปล่าค่ะ